คุณผู้ชมคะมาที่วงการลูกทุ่งกันบ้างค่ะ

หลายคนทราบดีว่าร้องเพลงก็พอนะคะ

แม่ยกก็เลยใจหายว่าเออหายไปไหน

พ่อกุ้งสุธิราชล่าสุดคุณกุ้งค่ะ
เขาบอกว่ายังไม่ทิ้งไปไหน
มีงานตลอดตลอดสำหรับงานลิเกนะคะ

ยังไม่พร้อมมีใครค่ะเพราะว่าอยากจะดูแล
คุณแม่แล้วก็น้องสาวให้ดีก่อน

หลังจากที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปค่ะ ดูแลตัวเองไปก่อนครับไม่ไม่ได้รีบไม่ได้รีบไม่ได้ปิดกั้นอะไรตัวเองนะครับแต่ว่าเรา เราอยาก ดูแลแม่ ดูแลน้องให้ดีก่อนดูแลทีมงานให้ดีก่อน กลัวนะว่าจะคนจะงัดมาว่าซุกไว้ ไม่มีแน่นอนโอ้ไม่ไม่ไม่ไม่ ครับคนที่ ที่สัมผัสเรารู้จักเราเขาจะรู้ดีว่าเราเป็นเป็นยังไงเราเป็นคนง่ายๆธรรมดาผู้ชาย
เหมือนเหมือนคนทั่วไป

ที่ชอบนำทรัพย์สินของใช้ส่วนตัวมาโพสต์ขาย

เพราะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาเองค่ะ
นี่แล้วแต่มุมมองค่ะไม่ว่ากันเลยเนาะ

หลายอย่างที่จะทำให้เขามองได้

ใช่ค่ะว่าหญิงจะต้องขายเพราะอะไร

นะคะแล้วก็พอเราได้มาทำจริง

ว่าเราอยู่กรุงเทพพ่อแม่เราอยู่กรุงเทพ
แล้วจะให้เขาไปอยู่เชียงใหม่

มันก็คงจะต้องเป็นไปแบบนี้หรือเปล่า
แต่อีกใจหนึ่งก็คือปลงเหมือนกัน เขาอาจจะซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ไปขายที่ตรงนี้แล้วก็ไปซื้อที่อื่นๆอีกหรือ
เปล่านะจ๊ะไม่ได้ตกอับหรอกก็ อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจใจเย็นๆนะคะ